ปฏิบัติการ

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงและเพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทย
ส่งผลให้การตรวจหาเชื้อไม่ทันต่อวิกฤตที่เกิดขึ้น
ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชน
ร่วมกันจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้น
และผิด Antigen Test Kit ตั้งเป้า หนึ่งแสนชุด
เพื่อส่งมอบให้ถึงมือประชาชนคนไทย
สนับสนุนการคัดกรองผู้ติดเชื้อเบื้องต้นในพื้นที่เสี่ยง
ยิ่งตรวจเชื้อได้เร็ว ยิ่งรับมือการแพร่ระบาดได้
พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ช่วยกันหาทางออกและเดินหน้าฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
คุณชิสาครับ มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ คุณผู้ชมครับที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าเป็นปฏิบัติการใหม่ของเราเลยนะครับ
ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐของหนังสือพิมพ์ของเราในวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือเป็นปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้า

โดยทางไทยรัฐของเราตั้งเป้าเอาไว้นะฮะที่หนึ่งแสนชุด
เพื่อส่งมอบให้ถึงมือประชาชนคนไทยนะครับคุณชิสาครับ
ค่ะทางไทยรัฐเองก็หวังว่าปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อเนี่ย
จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้นะคะแล้วก็จะต่อยอดหรือว่าจะช่วยดูแลประชาชนคนไทยให้ได้มากที่สุด
ก็ถือว่าเป็นสื่อที่ร่วมมือกับพันธมิตรมากมายนะคะในการที่จะช่วยดูแลในส่วนนี้
ก็เป็นโครงการที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยได้ประสานขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ก็มีสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
แล้วก็เป็นกลุ่มคนเปราะบางให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็คือเราเนี่ย
ตามหลักการนะก็จะไปตั้งเป็นจุดนะครับตามจุดเสี่ยงต่าง
แล้วไปทำการตรวจให้แต่ตอนนี้เราระดมหาชุดตรวจก่อน
ค่ะทั้งหมดหนึ่งแสนชุดนะคะก็ติดตามข่าวสารกับไทยรัฐทีวีนะคะ
พื้นที่ไหนใกล้บ้านคุณหรือไม่ที่จะได้รับการตรวจหรือว่าได้รับชุดตรวจนี้ไปนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราไทยรัฐทีวีนั่นเอง
มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่า ดิฉันต้องติดตามรายการนะ

ฉันพูดอะไรออกไป ตลอดก็ติดตามตอน

ปลดล็อกให้โรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกนะคะ
ได้ตรวจรักษาได้ตรวจหาเชื้อคนไข้ได้แล้ว

สามารถให้กักตัวอยู่ที่บ้านได้แล้วนะ
แล้วก็มีการวีดีโอคอลดูแลรักษากันแบบออนไลน์แบบนั้น
ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
วันนี้นะคะทางนายแพทย์ทะเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

หลายคนก็รู้และตระหนักดีนะคะ
มันก็รุนแรงแล้วก็กระจายไปหลายพื้นที่
ประชาชนเองก็ต้องการตรวจคัดกรองเพิ่มมากขึ้น
ทำให้โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิกบางแห่ง

ยิ่งถ้าหากว่าตรวจพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นภารกิจต่อไปที่จะต้องประสาน
หรือว่ารับเข้ารักษาในสถานพยาบาลนั้นทันที
แต่ข้อจำกัดก็คือเตียงไงคุณชนะ ใช่ครับ

พอไม่มีเตียงเนี่ยอย่างที่เห็นปัญหามันเกิดคือ

นั่นก็เป็นปัญหาทำให้หลายคนบางทีอาการหนักก็เสียชีวิตก็มีเหมือนกัน
รักษาป้องกันควบคุมและส่งต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ของสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน
และสถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับใหม่
โดยหลักใหญ่ใจความนะครับก็คือให้โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิกที่ตรวจพบผู้ติดโรคโค
วิด สิบเก้า ที่มีอาการอยู่ในเกณฑ์สีเขียวเนี่ยก็คือให้แนะนำดูแลผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลนะ

โดยสถานพยาบาลนะครับจะดูแลส่งเครื่องวัดไข้แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็ส่งยาอาหารและวิดีโอคอลติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ
และหากผู้ป่วยมีอาการทรุดลงให้รีบประสานงานส่งต่อไปยังโรงพยาบาลทันทีเพื่อความปลอดภัยของชีวิตผู้ป่วยครับ
แต่ว่าถ้าผู้ป่วยรายใดมีอาการเข้าเกณฑ์สีเหลืองและสีแดง ก็คือไม่สามารถรักษาที่บ้านได้
ก็ต้องประสานไปยังหน่วยงานต่อไปโดยเฉพาะท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ประสานไปยังสถานพยาบาลเอกชน
ประสานไปยังศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดคุณชนะก็มีเหมือนกัน
ครับในต่างจังหวัดนะครับก็ให้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับหรือว่าสายด่วนสปสช.
หรือหน่วยงานอื่นตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยทันทีนะครับ
คือทำแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยผู้ป่วยในเรื่องของผู้ป่วยที่อาการยังไม่รุนแรงนะครับ
ให้เขาได้มีวิธีการในการรักษาอย่างน้อยเนี่ยรักษาเร็วโอกาสรอดมันก็สูง
ถูกต้องแล้วก็การดูแลรักษาตัวที่บ้านสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการขั้นพื้นฐานแค่สีเขียวเนี่ย
ก็ถือว่าไม่ไปเพิ่มความเสี่ยงด้วยนะคะแต่ก็ต้องดูแลให้เข้มงวดนะคะ
มาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าสามระดับสามสีเนี่ยอาการมันแตกต่างกันยังไง
เหลืองแดง ครับ เริ่มที่สีเขียวกันก่อนเลยนะครับเราจะได้สังเกตอาการกันว่า
ฉันอยู่ในระดับไหนถ้าเกิดว่าฉันมีอาการแบบว่าติดโควิดขึ้นมาหรือว่าลักษณะไม่มั่นใจว่าจะติดโควิดหรือเปล่า
เริ่มจากเขียวก่อนเลยดีกว่าค่ะ กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนะครับมีอาการดังต่อไปนี้ครับคือไม่แสดงอาการฟังแล้วงงคือปกติเลย
เหมือนไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการอะไร คือวัดอุณหภูมิแล้วได้ผลตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปก็คืออาจจะมีอาการตัวร้อนบ้างเล็กน้อยนะ
แล้วก็ดูอีกอย่างก็คือไอไอหรือเปล่ามีน้ำมูกเจ็บคอหรือว่าที่สำคัญเลยไม่ได้รับรู้ถึงกลิ่นแล้วก็ลิ้นเนี่ยไม่สามารถรับรู้ถึงรสชาติได้
ตาแดงมีผื่นไหมถ่ายเหลวไม่มีอาการของอาการหายใจเร็วอันนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มสีเขียวนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือยังมีเรื่องของอาการที่หายใจลำบากถ้าไม่มีอาการนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มสีเขียวด้วยนะฮะแล้วก็กลุ่มต่อไปสีเหลืองดูกันเลยดีกว่า
สีเหลืองสีเขียวเนี่ยลักษณะคืออาการแทบไม่มี
ถูกนะฮะสีเหลืองเพราะมีอาการอะไรบ้างนะคะก็คือจะแบ่งแบบนี้ค่ะมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงหรือโรคสำคัญข้อใดข้อหนึ่งนะคุณผู้ชม
ฟังดีไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมดแต่ว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งก็คือเข้าข่ายแน่ล่ะคือเรื่องของการแน่นหน้าอก
หายใจไม่สะดวกขณะทำกิจกรรมต่างอย่างที่คุณชนะเล่าไปเมื่อวานนะเดินขึ้นมันไดปกติไม่เคยเหนื่อยก็เหนื่อยมากขึ้นใช่หายใจเร็วหายใจเหนื่อยหายใจลำบากไอเวลาไอนิดเหนื่อยนะคะแล้วก็รวมไปถึงอ่อนเพลียเวียนศีรษะมีอาการปอดอักเสบหรือถ่ายเลวมากกว่า๓ครั้งต่อวันรวมถึงอาการหน้ามืดวิ่งเวียนต่างนี้ด
ให้ดีด้วยนะครับก็คือจะมีอาการเหนื่อยหอบพูดไม่เป็นประโยคขณะที่มีการสนทนา เออ พูดไปสักพักเอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบเนี้ยอะต้องเช็คให้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกตลอดเวลาหายใจเวลาหายใจเข้า หายใจออกมันรู้สึกแน่นหน้าอกไปหมดแล้วมีอาการปอดบวพูดเป็นคำๆมาเหนื่อย อะ ค่ะ มอันเนี้ย สำคัญอาการเนี้ยส่วนใหญ่ อืม
ทำให้หลายๆคนเนี่ยหนักแล้วถึง ขั้นเสียชีวิต ใช่ ถูกแล้วก็บางทีนะตอบสนองช้าเรียกแล้วไม่รู้ตัวมีอาการซึมคุณ ชนะคุณชนะ อืม เออเออเอออย่างเงี้ยเออ อันนี้ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว หรือว่าแบบ มีปฏิกิริยาตอบสนองช้าอย่างนี้ต้องสังเกตตัวเองหรือว่าสังเกตคนรอบ ข้างด้วย แต่มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้อาการต่างๆถ้าเป็นสีเหลืองกับสีแดงอันนี้เราจะรู้ตัวกันอยู่แล้วเพราะ อาการมันค่อน ข้างชัดแต่หลักๆคือสีเขียวนี่แหละ อืม ใช่ ค่ะค่อนข้างชัด นั่นน่ะสิเพราะว่าไม่รู้เลยบางทีโอ้โหเป็นอาทิตย์แล้วกว่าจะรู้ตัวเพราะฉะนั้น
สังเกตตัวเองให้ดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกับทางภาครัฐให้ดี นะคะว่าจะต้องรับการรักษาดูแลกันอย่างไร นะแต่อย่าตื่นตระหนกตกใจไป สำคัญคือดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อน นะคะเอาล่ะพอหอมปากหอมคอคุยกันช่วงแรกนะคะช่วงหน้าของคุณผู้ชมเรามาดูเหตุการณ์ของสองสาวคู่นี้ค่ะ ครับอืม ครับ จริงครับ
โอ้โหตบตีกันขนาดนี้เลยนะคะเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว
สวัสดีครับ กลับมาพบกับนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้
คลิปแรกเป็นเรื่องราวของเมื่อนาฬิกาปลุกไม่ทำงาน บ้านนี้เขามีวิธีการปลุกหลานกันอย่างไร ติดตามครับ

ไม่ยอมตื่นกันดีนัก
เรียนคุณหลานตื่นได้ตื่นเถิดครับบ้านจะพังแล้ว
คลิปนี้ไปดูบทสนทนาของสองเพื่อนรักเมื่อสถานภาพของแต่ละบุคคลเปลี่ยนไป
เป็นพระนี่ยากจริงครับยิ่งเจอเพื่อนทักมาแบบนี้
พยายามข่มใจไว้นะครับหลวงพี่นชาติเอาใจช่วย

กวน เป็นพระพูดไม่พอเลยนะครับ
มาจะพิมพ์ว่ากวนอูกวนอูกวนอูโยม ช่วงนี้ติดสามก๊ก
แม่เพื่อนสนิทบวชทั้งทีคิดถึงแหละนชาติดูออกถ้าทนไม่ไหว

ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
ฮากันแบบนี้ทุกวันหน้ากับนาชา

ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปฮาทุกมุกจริง

สุดยอดสุดยอดคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เรื่องของวัคซีนเนี่ยเราก็พูดกันทุกวีทุกวัน

ก็มีข่าวดีนะครับใครที่มองหาวัคซีนซีโนฟาร์มอยู่นะครับ
ล่าสุดเขาจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถจองได้แล้วนะ
แต่ว่าต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมพิเศษนั่นเอง

วิธีการจองทำอย่างไรไปดูกันหน่อยครับ
ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่า
ประกาศจากราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับ
แจ้งกำหนดการเปิดจองวัคซีนทางเลือก

ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

จำกัดจำนวนผู้จองสิทธิ์รอบแรก สี่หมื่น คน
แล้วก็เป็นประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

สำหรับช่องทางและขั้นตอนการจองสิทธิ์นั้นนะคะ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมติดตามเพจนี้ได้นะคะ
โรงพยาบาลจุฬาพรราชวิทยาลัยจุฬาพร

แล้วก็ความสบายใจของหลายคนที่จะเลือกฉีดซิโนฟาร์ม

ก็ได้เห็นถึงหลายเคสหลายเหตุการณ์
พอพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็เศร้าใจจริงนะ

เด็กอายุเพียงแค่สามเดือนป่วยเป็นโควิด

ก็เลยได้ผู้ช่วยพยาบาลมาดูแลทำหน้าที่คุณแม่ค่ะคุณผู้ชม
จะมีใครสัก

ผู้ช่วยพยาบาลคนนี้ที่ทำหน้าที่แม่แทนแม่

เธอก็ต้องทำหน้าที่หน้าที่ของเธอนะคะ
ก็ต้องดูแลผู้ป่วยโควิดและแน่นอนชุดที่ใส่ก็คือชุด พี พี อี
ที่ดูแลน้องใบบุญหนูน้อยน่ารัก

ก็เหนื่อยอยู่นะครับแล้วก็เห็นใจจริงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
ค่ะเป็นเพื่อนเล่นนอนกอดกล่อมจนหนูน้อยนี่หลับ
คาอกนะคะผู้ช่วยพยาบาลเขาบอกมาดูแลแบบนี้ด้วยความเต็มใจ

ดูแลอย่างดีนะครับแต่ส่วนของคุณแม่ล่ะ
แม่ของน้องเขาติดโควิดสิบเก้าอาการหนักนะ

ตัวในห้องไอซียูด้วย
กำลังใจให้จริงนะครับ

คุณผู้ชมบอกอาชีพนี้ถึงจะ
เหนื่อยถึงจะล้าไปบ้าง
ว่าคนไข้สำคัญกว่ามันก็

อาชีพนี้ไม่ได้ทำไปเพราะมัน

มันกลายเป็นความรักมีหนูน้อย

อบอุ่นที่มีต่อให้หนูน้อยและ

แล้วก็ยังส่งกำลังใจให้
ทั้งแม่น้องใบบุญรวม

โควิดนี้ด้วย นะ ก็

จริงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับ
บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ

จริงส่วนบางเคสที่

เรื่องหนึ่งเรื่องที่หลายคนเนี่ย

เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายที่โอ้โห

และยังต้องมีค่าสับปะเลออีกเหรอครับ

คลิปนี้กันหน่อยนะครับ

คือเดี๋ยวจะจะ

กระดูก แล้วก็ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรให้ให้วัดให้เขาด้วยแบบนั้นน่ะ

เทือนใจนะเพราะว่าสูญเสียคนในครอบ

อีกเท่าไหร่ลองไปดูฮะ

นาดเนี้ยไม่เผาก็ไม่ว่าอะไรนะ
แล้วอะไรคะ แล้วก็อ่า

พันห้าใช่ไหมคะ
ทั้งหมดมันตกเอ่อ

โอ้ยรถเลยครับ อีกสองคันนี่คือค่าอะไรคะ การส่งออกปกติแล้วมันก็ต้อง

บวนการเลยส่งถึงวัดไป

หมื่นสองพันห้าร้อย บาท โอ้โห โอ้โห

ลื่อนย้ายศพคุณแม่อายุเจ็ดสิบแปด

แล้วไม่ใช่แค่คุณแม่นะคะพี่สาว
ของเธอก็ติดโควิด
เหมือนกันส่วนตัวเธอคุณนัท

เจอสถานการณ์นี้โอ้ย่ำแย่แล้วนะ
แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ถูกเรียกค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้อีกก็เธอบอกท้อเหมือนกัน

ได้ประสานไปยังมูลนิธิ ธรรมรสมีมณีรัฐ
หรือว่ากู้ภัยมังกรที่ตำบลอ่างศิลาชนบุรี
ปรากฏว่าทางมูลนิธินั้นได้ช่วยจัดรถขนศพ
แล้วก็ประสานวัดช่องลมที่อยู่ในตำบลบางทรายจังหวัดชนบุรีให้
ก็ทำชาปนกิจไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
จากสองหมื่นกว่าบาทก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว

ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราก็ต้องไปสอบถามทางฝั่งของโรงพยาบาลบ้าง

นายแพทย์นรงศักดิ์เอกวัฒนกุลนะครับ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชนบุรี

เจ้าหน้าที่คนในคลิปแรกที่พูดไป
ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายหมื่นห้าเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจริง
แต่ไม่ได้เป็นการเรียกเก็บเงินของทางโรงพยาบาลนะ
เป็นแค่การแนะนำให้ไปใช้บริการขนศพของภาคเอกชน
เนื่องจากรถของโรงพยาบาลมีไม่เพียงพอ
เบื้องต้นนะครับทางโรงพยาบาลก็ได้ตักเตือน
เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เรื่องนี้เอามาให้ดูกันจริงมันคือความรู้สึกลึกนะฮะ

คือเราฟังแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่หดหูใจนะครับ
คือเสียคนในครอบครัวเสียคนที่รักไปจากโควิดสิบเก้าแล้ว

ยังไงก็เห็นใจกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าทำบนพื้นฐานของคนที่เรียกว่าทำอย่างสุจริตใจ

อยู่กันไปยาวช่วยเหลือกันด้วยนะคะ
อีกหนึ่งปัญหาบอกเป็นปัญหาคลาสสิก

เขาเนี่ยหลักนะฮะที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะ
อันนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบสิคะ

แล้วลูกค้ากดยกเลิก
แต่ผมจ่ายค่าอาหารไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท
แต่ผมอยากจะฝากถึงลูกค้าหน่อยครับ ที่สั่งอาหารแล้วกดยกเลิกไม่คิดจะโทรมาบอกผมเลย
นี่ครับ สั่งอาหารแล้วกดยกเลิก แล้วไม่ได้โทรไปบอกคนที่เขาเป็นพนักงานส่งอาหาร
เขาก็ไปซื้อตามออเดอร์ ก็จ่ายตังค์ออกไปก่อนด้วย
อย่างเคสนี้นะครับถูกลูกค้ากดยกเลิก แล้ว คนคนนี้เขาต้องควักเงินจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท
ก็เขาซื้อมาแล้วอะ คือเขาบอกว่ายังไงซะเขาก็ติดต่อไปแล้วทำการขอเคลมรับเงินคืนนะครับ ค่ะ
กับบริษัทต้นสังกัดซึ่งก็ทำได้นะแต่อย่างนี้กว่าจะได้เงินคืนนะคุณชิสา
รอเป็นอาทิตย์นะคะ โอ้โหนานนะครับกว่าจะได้เงินคืนครับ
ทำให้พนักงานส่งอาหารรายนี้เขาบอกว่าไม่มีทุนสำรองที่จะไปวิ่งงานต่อ
เขาก็มีเพจในการช่วยเหลือกันเองนะครับเป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือกันนะครับเนี่ยมีคนมาเห็นเข้า
เห็นกันเยอะเลยล่ะครับเห็นโพสต์นี้ฮะก็เลยโพสต์กันไปแล้วก็แชร์กันต่อไปด้วยครับคุณชิสาครับ
แล้วก็มีคนช่วยเหลือรับซื้ออาหารชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทไปแล้วก็โอนเงินจ่ายให้เรียบร้อย
ซึ่งมันก็น่าจะจบ ยังไงครับ มันไม่จบคุณชนะมีดราม่าต่อนะคะ
คือทางหนึ่งคือลูกค้าใหม่ที่ซื้อช่วยสองก็คือเงินชดเชยที่ขอเคลมไป
โอ้โห ผมไม่คิดจะหาเงินจากความสงสารของคนอื่นแน่ล่ะครับ
พอผมได้เงินจากคนใจบุญที่มาช่วยซื้อเนี่ยผมก็รีบกดยกเลิกเคลมอาหารกับบริษัททันที

คือจะบอกแบบนี้ว่าทางบริษัทที่เขาส่งอาหารเนี่ยเขาจะมีระบบของเขาในการที่จะยกเลิกเนี่ย
เขาจะโทรไปนะโทรไปยังลูกค้าที่โทรสั่งด้วยว่าสรุปแล้วคุณยกเลิกจริงหรือไม่
ตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วน
ก็เรียกได้ว่านี่แหละคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไป

นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกกันบ้างดีกว่า

ไปดูเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องของการต้องเลือกจะซ้ายหรือจะขวา
จะเอายังไงกันแน่ลองเลือกกันดูดูซิว่าหนุ่มคนนี้เขาจะเลือกแบบไหนครับ

เอาผัวค่ะพ่อ เอาผัว

คำตอบสุดท้ายมันชัดเจน
แล้วไม่ใช่แค่คำตอบเท่านั้นกิริยาท่าทางก็ออกอาการชัดเจน
คุณชิสาคุณช่วยแปลให้ผมฟังหน่อยเขาเขาคุยกันยังไงบ้างนะ
มันน่าจะเป็นพ่อหรือเปล่าหรือไงถามลูกเหรอ
ถามลูกชายหนุ่มน้อยลูกเสือรายนี้ว่า

โตขึ้นไปจะเลือกจะเลือกคู่ชีวิตเนี่ยเป็นสามีหรือจะเลือกให้เป็นภรรยา

บอกว่าเอาภรรยาสิผมเป็นผู้ชายอะ เออ เออ

ทันที เปลี่ยนเป็นเอาสามีดีกว่า

จะรักกันชอบกันเรื่องเพศเรื่องอายุไม่เกี่ยว
อยู่ที่เข้าใจอกเข้าใจกันนะคะคุณพ่อค่ะ
แล้วก็ดูบ้านนี้เขาน่าจะราดเริงบันเทิงใจดีนะ
เปิดโอกาสคือเปิดใจนะคะก็สำคัญตรงนี้มากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็รักกันได้ดูแลกันได้มาฝากกันนะคะ
คุณผู้ชม พูดถึงเรื่องของการสั่งอาหารนะคะ หรือว่าสั่งซื้อของ
อะไรก็ตามคุณชนะถ้าเราถูกใจเนี่ยยังไงเราก็ยอมจ่าย
พร้อมให้อยู่แล้วใจใจอะ ใช่ เออถ้าถูกใจสักอย่างใช่ไหม
แล้วสาวคนนี้ถ้าเจอแบบนี้ถูกใจก็ยอมจ่ายนะคะ เท่าไหร่คะ?
อ่าหกสิบสองบาท พี่เท่าไหร่ พี่อะเท่าไหร่ เอาขึ้นมาสิมามามา หกสิบสองบาท
หกสิบสองอะขึ้นมา เร็ว อุดหนุนเขาหน่อย เขาไม่แพง
เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะคะ
หกสิบกว่าบาทอะหกสิบสอง ไม่พี่อะพี่
เท่าไหร่ อ่างั้นก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ก็หกสิบสองไง
ขึ้นมาบนบ้านเลยจ้ะ อะงั้นขึ้นไปจัดเลยจัดเลย
จัดจัดอาหารแหละ จัดของจัดบ้านให้เข้าที่เข้าทาง
หกสิบสองบาทเอง หกสิบสองบาทราคาประหยัดจริงๆถูกอกถูกใจ
ผมตัดราคาได้ไหม อุ๊ยทำไมคุณจะไปแข่งแย่งชิงอะไรกับเขา
ผมห้าสิบ ดิฉันว่าต่อให้คุณฟรีก็ไม่มีใครอยากซื้อ
เอาจริงดิ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเดี๋ยวแถมเบรคฟาสต์ให้ด้วย
โอ้โหอยู่กับพี่ มีเบรคฟัสด้วยแหม นะคุณชนะขา มีเบรคฟัส ครับ
บางทีถ้าแพงแต่เราชอบเราอาจจะยอมจ่ายหน่อย
เพื่อความสุขของเราแต่เราก็ต้องมีเงินนะ
แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายไปแล้วลำบากตัวเองอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ

จ่ายค่าอาหารเนี่ยค่อนข้างจะจ่ายเยอะอยู่
เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินกินเยอะ
เช้าเที่ยงเย็นผมก็กินหลายมื้อเลยเพราะผมชอบทานอาหาร

กินกันก็หลายคนผมชอบเลี้ยงหลายคน
ดิฉันไม่เห็นอยู่ในลิสต์รายชื่อตรงนั้นเลยคุณชนะ

แต่ว่าไม่เป็นไรเรื่องของการซื้อของจ่ายตังค์พวกนี้ก็ทำให้มันถูกนะ

จ่ายตามกฎตามกติกาอย่าไปคดโกงกัน

เอาใจคุณภรรยา อันนี้เป็นสิ่งดี
คือไม่ว่าเธอต้องการสิ่งใด

หรือมันจะบีบหัวใจเราขนาดไหน
ยังไงเราก็ต้องจัดให้คุณภรรยาครับ

นู่นนู่นนู่น แหมเห็นผู้ชายปุ๊บ

เมื่อกี้

ก็อุดหนุนเขาไงเขาขายของ

เห็นผู้ชายหน้าตาดีไม่ได้

ตอนแรกจะสั่งร้อยหนึ่ง

คุณแฟนก็ยื่นให้โดยดีคุณแฟน

คือยอมตามใจภรรยาน่ะเห็น
นโทษเลยว่าเดินไปซื้อของกับหนุ่มหล่อหน้าตาดี
ก็ยังยอมนะยอมให้ไปซื้อนะ
แล้วก็ยังยอมจ่ายตังค์ให้ห้าสิบบาทอีก
น่ารักจังเลยคุณผมว่า

คุณผู้หญิงเนี่ยนะก็ต้องยอมให้เขาแหละ
เรื่องของเรื่องนะเจอนุ่มหน้าตาดีการที่เอา
เงินไปให้หรือว่ายังไงซะไปซื้อของไปอุดหนุนเขาเนี่ย

มันนานแล้วจำไม่ค่อยได้แต่เห็นลางอยู่

ควักเงินให้นักร้องหล่อนี่เป็นร้อยเลยนะเอาจริง

ไม่รู้สิไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน

เขาเป็นคู่ที่น่ารักกันมากเลย

นะแต่ว่าเรื่องต่อไปนี้นี่ดิฉันว่าขึ้นนะ

แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่มันสองต่อสองไม่ใส่เสื้อผ้า
เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ พี่ไม่ได้ยุ่งกับเขา ใช่ใช่แม่มาเลยไอ้กล้วยไทยมีเปิดที่ไม่มีก็เปิดเปิดแต่แม่ที่ไหนดูไม่ได้

ผู้หญิงมามึงไม่ยุ่งเลยมึงนุ่งเอาผู้หญิงมามาเข้ามา ไม่ไม่ยุ่ง แม่เอาเร็ว
ดันไม่ให้พอเดี๋ยว เปิด เปิด เปิด คุยกัน เฮ้ย
เป็นไงไม่ยุ่งยังไง
ก็เจอนะคะว่ามีผู้หญิงคนนึงอยู่แล้วก็ด้วยความโมโหแหละ
คุณผู้ชมแต่ก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้เราเองก็สะเทือนใจ
คือเราไม่อยากให้ใครต้องมีปัญหากันแล้วก็
คือพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับ
ก็เรื่องของเรื่องเนี่ยก็เห็นใจนะหลายฝ่าย
แต่คนหนึ่งที่ไม่มีทางเห็นใจเลยก็คือตัวผู้ชายเอง

ใช่ไหมครับคือยังไงล่ะดูแล้วเนี่ยมันก็มันก็เห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้
พูดตรงนะแต่ยังไงซะมันการไป เอาไงเป็นกิ๊กเขาอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องดี
นะคุณชิสานะเห็นแล้วเนี่ยก็เห็นใจหมดอะ
ดูกันมากเอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะเมื่อ

ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันสองคนเท่านั้นแหละ
ถ้ามีบุคคลที่สามมาก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้

ไว้ก่อนนะเรื่องแบบนี้พอเอามาโพสต์ในอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ต

ถูกค่ะเดี๋ยวนี้มีกฎหมายนี่โพสต์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
หรือยั่วยุก็เป็นความผิดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเอ๊ะ
ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคุณผู้สื่อข่าวทั้งหลาย

ดูหน่อยดีครับว่ามีชายคนหนึ่งนะครับ
เขาแต่งตัวแล้วเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยนะฮะ
บรรลงบรรลุอะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา

ทางเพจนะครับของพระมหาภัยวันนะครับได้โพสต์ข้อความ
ผู้ชายคนนี้คุณชิสาที่นุ่งขาวห่มขาว

แล้วก็มีข้อความว่านี่พระศาสดาองค์ใหม่เกิดขึ้นแล้วโอ้โห
พอเห็นแบบนี้แล้วชาวพุทธไม่สบายใจเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวของเรานะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้าน
โนนสมบูรณ์ตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาศจังหวัดศรีสะเกษ
ไปเจอกับนายคนนี้ครับชื่อว่านายสุริยาสภานุภาพ

ภายในบ้านเขาบอกว่ามีหิ้งพระนะแล้วก็มีเครื่องรางของขลัง
พร้อมกับรูปถ่ายตัวเองด้านหลังศีรษะเนี่ยเป็นวงกลมสีขาว
ลักษณะแบบนี้โอ้โหเหมือนแผ่กระจายแบบว่า
เหมือนเป็นเหมือนบรรลุอะไรบางสิ่งบางอย่าง รัศมีรังสีอะไรลักษณะ
ครับแต่นายสุริยาก็ไม่ได้บอกให้เราแบบว่าบันทึกภาพอะไรมากมายข้างในบ้านนะ
คือให้บันทึกเฉพาะด้านนอกแบบนี้ โอ้โห แต่เห็นแล้ว เนี่ย ค่ะ แล้ว เขาก็

เพราะฉะนั้นก็เลยลองให้นายสุริยันบอกหน่อยสิว่า

เนี่ย หยุดสมาธิ
ครับ นั่งสมาธิร่วมจุดสนี ขั้นที่สอง ครับพูดภาษา ขั้นที่ขั้นที่สองคืออะไร
ฌานสมาธิสุข ครับขั้นที่สาม ขั้นที่สามแสงสว่างออกจากจุดนี้
อันที่สี่ วงกลมสีขาวขอบหัวแสงออกหน้าผากทั้งที่
วงกลมทั้งที่ครอบหัวเขาว่าบรรลุ แสดงว่าคุณคุณสุริยาบรรลุ
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าบรรลุขั้นขั้น ขั้นสูงเขาเรียกว่าชั้น
ถ้วนสามสิบสองอันนี้

ว่าอย่างนั้นเป็นคำอธิบายของคุณสุริยาเนี่ยนะคะ

มันเป็นเพียงแค่การนั่งสมาธิให้บรรลุธรรม
ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นพระศาสดาองค์ใหม่

ทีนี้ทีมงานของเราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย

เขาคิดว่านายสุริยาน่าจะป่วยทางจิต

ถ้าเขายังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราก็
ต่างคนต่างอยู่กันไปคอยดู

เพราะว่าคนในพื้นที่เขาไม่สบายใจ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสืบหาความจริงให้นะจ๊ะ

บอกเลยนะว่าเอ๊ะเห็นแล้วก็ตกอกตกใจ
สรุปแล้วไอ้เงามืด
ที่มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้

ครับ มาแล้ว ดีแล้วไม่มีใครนะ บันไดหน้า
ไม่มีใคร ย่างไปเดิน

หยุดด้วยนะ มีหยุดด้วยนะ มีหยุดเออ
แล้วแล้วแล้วมาแต่เช้าแล้ว
เห็นอย่างนี้ก็ขนลุกแล้ว

อที่ เห็น วุบวุบ วับวับเป็นแวบแวบแบบเนี้ยใช่บันไดหน้าไม่มีใคร
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนาม
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม
ค่ะดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ

ตอนที่รอปภเขากำลังนั่งส่องกล้องวงจรปิดอยู่
คุณผู้ชมก็ดูเห็นไปเหมือนกันนะคะว่า

แกเลยรีบวอลไปหาพี่รอปภอีกคนที่อยู่ด้านใน
บอกว่ารีบห้ามรีบห้ามเลยอย่าให้เข้า
คิดว่าเป็นคน พอไปถึงเท่านั้นแหละเจอแต่ความว่างเปล่า
ไม่มีใคร แล้วคนที่นำคลิปมา
โพสต์นี้คือเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกที่ชื่อว่า
นะคะเขาบอกว่าจริงมีคลิปก่อน หน้านี้ ด้วยนะ เอ่ออีกช่องหนึ่งที่เรา เห็นแต
เป็นมุมวงจรปิดนะคะ

เราจะได้เห็นว่าสรุปแล้วเงามันเกิดจากอะไร

ก็เป็นเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้น
ที่จะเห็นว่าหน้าตึกไม่มีใครมานะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าพอตัดมาที่มุมกล้องที่ส่องเข้ามาในตึก
คือทางเข้าไม่มีเงาไม่มีใคร

เดี๋ยวใจเย็นก่อนเพราะชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์

พยายามคิดในแง่มุมวิทยาศาสตร์
แต่ว่ามีคนตาดีอันนี้ผมเห็นด้วย

สองคลิปนี้มีความต่างกันอยู่

ฝั่งซ้ายเนี่ยวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ฝั่งขวาสิบสามกรกฎาคม เอาแล้วเอาแล้วเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อ นั่นไง
นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่สรุปยังไม่ตัดสินว่าเป็นเพราะอะไร ก็เอามาให้ดูกัน ดีนะ

มันจะได้ดูน่าติดตาม เออเอาเอาเอาคุณผู้ชมอย่าส่งข้อความมาทักทาย ติดตามตอนต่อไป
เราสองคนกันได้เหมือนเดิมนะนี่รายการสดตัดส่งกันมาเดี๋ยวจะเข้าไป
ในนั้นอันนี้อ่านหมดทุกข้อความจริงๆ นะจ๊ะ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ เห็น ค่ะ
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเลยนะเพราะว่าอะไร
นี่ให้ดูกันความสนุกความหาของแม่ลูกคู่นี้
แม่ทำผิดคุณลูกเขาก็มีวิธีการในการ ลงโทษคุณแม่เล็กน้อย
เอ้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ถ้าหากว่าแม่ทำผิดแล้วเนี่ยจะถูกลงโทษยังไงไปดูเรื่องราวในคลิปนี้ค่ะ

ใคร
จะแช่น้ำให้มึงน่ะ โดนทำโทษต้องโดนทำโท
ขนาดนั้นนะ มา ไปเลย
ทำโทษปล่อยดิปล่อยดิ

หมดเวลาแล้วนะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป